ช่วงโควิดนะคะแต่ต่อที่หนุ่มคนนี้เลยเสนาหอยเขาเนี่ยฟิตตลอดนะจ๊ะ
พูดเลยวันนั้นค่ะเจอวันนั้นมาอัดรายการร้องได้ยกกำลังซ่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าเมาส์ก็เมาส์เจอกันอุ๊ยผอมลงหล่อขึ้นจำแทบไม่ได้แบบนี้นะคะ
สอบถามพี่เสนาหอยค่ะน้ำหนักลดลงถึงสิบเจ็ดกิโลกรัมค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจไม่ต้องสืบนะจ๊ะวันก่อนค่ะจะรู้จักเปิดปุ๊บนะคะ
พาสาวรุ่นน้องเนี่ยที่ชื่อเล่นว่าน้องเค้กส้มไปเช็คอินปั๊บเลยแบบนี้
โอ้โหเป็นยังไงคงคอนเซ็ปต์นะหุ่นดีแล้วก็เซ็กซี่แบบนี้นะคะ
มีปาเรสซี่เนี่ยเขาแอบถ่ายมาให้เสร็จสับเลย
แต่สาวคนนี้ค่ะจะใช่แฟนใหม่หรือไม่เดี๋ยวไปฟังชัดๆเลยนะคะ สิบเจ็ดฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นที่ทำให้ผมได้ขึ้นมาดูแลตัวเองเนี่ยพอมันดูแลตัวเองแล้วเฮ้ยมันเรารู้สึกดีนะพอทำเสร็จแล้วปั๊บหน้าตามันสดชื่นรับระเบิดตัวเองเลยแล้วกันว่าเออผมไปรีวิวจตุจักรมา
คนที่เดินกับผมฝากขอบคุณมาด้วยนะครับว่า ถ่ายได้สวยอะแต่เพราะเอิญปิดแมสนั่นเองถามว่าใครผมบอกไปหากันเองแล้วนะครับก็คุยฮะมีคนคุยแบบว่าเราก็เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเป็นยาวิเศษ
มันเป็นอะไรที่ทำให้เราก้าวไปเรื่อยอย่างมีความสุข
ชอบรุ่นใหญ่เขาตอบคำถามถ่ายภาพมาขนาดนั้นปฏิเสธไม่ไม่ได้จริง
เขาบอกว่าเป็นยาวิเศษไม่รู้ว่าจะเป็นยาอายุวัฒนะหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมค่ะ